ส่วนช่วงนี้นะครับเราไปดูกิจกรรมของบรรดานักกีฬาในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
เหนือจากกิจกรรมแล้วก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับที่หลายคนก็เริ่มจะทำกัน
เริ่มต้นที่โจ้ห้าหลาครับสรายุทธชัยคำดีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นโค้ชให้กับทีมบ้านค่ายูเนเต็ดนะครับในหลีกภูมิภาค
พร้อมด้วยโจอี้กาน่านะครับศิลปินตลกชื่อดังแล้วก็เพื่อนในวงการกีฬา
ลงพื้นที่บริจาคสิ่งของจำนวน สองร้อย ชุดให้กับผู้ที่ประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในเขตพื้นที่ลาดสวายจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยสรายุทธก็บอกว่าตั้งใจจะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากวิกฤตในครั้งนี้และขอให้ทุกคนนั้นเดินหน้าสู้ต่อไปอย่าเพิ่งท้อครับ
ผมดูข่าวตลอดแล้วก็เห็นใจกับกับพ่อแม่พี่น้องที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้กับกับไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ที่ที่ที่ทุกคนต้องเจอแล้วก็กับเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ขอให้หายจากจากประเทศไทยไปให้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับสิ่งที่จะต้องเจอในอนาคต
ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ส่วนคนนี้ครับก็สวนกระแสนะครับ
อดิศรพรมรักครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยของเมืองทองตัดสินใจเปิดร้านกาแฟครับ
เป็นร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับสาขาตลาดหลังกระทรวงการคลังโดยร่วมทุนกับธิติพันธ์พ่วงจันทร์
กลางทีมชาติไทยก็จะมีกำหนดเปิดสาขาอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะครับวันดีเลยครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับตอนที่ดูแลร้านกาแฟเนี่ยนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยนะครับ
แน่นอนครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลร่างกายไปด้วยนะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยจะมอบหน้าที่ให้กับแฟนสาวเป็นผู้ดูแลกิจการร้านต่อเนื่องไปเลยครับ
จากกิจการเปิดร้านกาแฟแล้วนะครับอดีศรยังทำธุรกิจเสริมอีกหลายอย่างเช่นอกไก่ปั่นนะครับ
แล้วก็ขนนปั้นคลิปด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยแน่นอนครับก็เป็นช่วงที่หลายคนนั้น ว่างกันนะครับ
จากการที่สโมสรนั้นไม่มีโปรแกรมในการแข่งขันก็คงต้องหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ